ลุ้นกันจนสำเร็จจนได้นะคะเรียกได้ว่าเฮสนั่นกันทั้งวงการบันเทิงไทยกันไปเลย
กับข่าวดีของคู่สามีภรรยาป๊อกกับมากกี้
เมื่อวานนี้เขาโพสต์ภาพสุดประทับใจสื่อว่ากำลังจะมีเบบี
งานนี้พี่น้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาอวยพรกันยกใหญ่
และร่วมแสดงความยินดีกันแบบคึกคักกันเลยทีเดียวนะคะ
พี่ชายสุดซีบอยปกรณ์คุณแม่ลูกแฝดชมพู่อารยา
นุ่นวรนุษย์เจนี่เทียนโพสุวรรณแพทย์นับประพาเบลล่ารานีกุ๊บกิ๊บก็มาเฮกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนน้องสาวคนสนิทอย่างคิมเบอร์รี่แล้วก็สาวยายาก็ไม่พลาด
ที่จะสปอยเบบีแล้วก็รอจะสอนอะไรดีให้นะจ๊ะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปล่อยภาพหวานกับพี่แบร์ออกมาไม่เว้นแต่ละวันเลย
จริงไม่ใช่แค่ยายากับณเดชน์เขาปล่อยนะ
แต่ว่าเป็นคนอื่นที่ช่วยกันปล่อยภาพหวาน
ขยี้หัวใจเราแบบนี้
มีภาพโมเมนต์น่ารักก็อยากจะแชร์ให้แฟนเขาจิน
เขาจิ้นเขาฟินจิกหมอนกันนะคะ